เปิดวงดนตรีแบบนี้อีกแล้วนะคะ

ขอให้ฟ้าจัดสรร ให้อายนั้นเป็นบอย เชอรี่เชอรี่เชอรี่เชอรี่ หลงมาก
อยากฟังตัวจริงตัวจริงมาดีกว่า
เพลงนี้วันนี้มาด้วยค่ะน้องเบลนิพาดานั่นเองค่ะ
รับเลยดีกว่านะกับเพลงขอฟ้าจัดสรร

รับ น้องเบลนิพาดา วันนี้ดีใจมากฟ้าจัดสรรมาแล้วต้อนรับน้องเบล

ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ หลายคนจำกันได้
ปังกว่าเดิมคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเพิ่งปล่อยไปเนี่ย

เพลงแรกที่มีท่าเต้นแบบเต็มรูปแบบ

คือได้มีโอกาสไปเรียนเต้นแบบจริงจังด้วยค่ะในเพลงนี้
ถือว่าเป็นการฝึกความสามารถที่แบบท้าทายขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ใช่เพราะปกติเนี่ยหลายคนบอกว่าน้องเบลจะเป็นสไตล์หวาน ๆไทยแท้เอื้อนๆมาเล ใช่
เต้นก็จะแบบเล็กๆน้อยๆจะไม่ได้แบบจริงจังขนาดนี้ น่ารัก ส่วนเนื้อเพลงเพลงนี้
เขาบอกว่าขอฟ้าจัดสรรเอ๊ะเหมือนน้องเบลเนี่ยโตเป็นสาว
เล่าให้ฟังก่อนที่มาที่ไปของเพลงมันมาจากเรื่องส่วนตัวตัวเองจริง
คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันก็เป็นเพลงจังหวะสนุกสนานนะคะน่ารัก
แต่ก็แบบอาจจะไม่ใช่ในชีวิตจริงเนาะต้องบอกไว้ก่อนว่า
ก็เป็นแนวสไตล์แบบว่าอารมณ์แบบเราเนี่ยเป็นคนที่โสดแล้วก็เหงามากๆเลย
ก็คือแบบอยากจะขอให้ฟ้าจัดสรรให้ใครสักคนเนี่ยมารักกับเราได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ถ้าจัดมา
อะไรอย่างนี้ได้ไหม เออนั่นสิ คู่จิ้น

คืออย่างนี้ที่ถามตรงอะ

เขาบอกว่าเอ๊ะอยากให้ฟ้าจัดสรรมาเป็นลำเพลินได้

เห็นน้องโพสต์ว่าฝันว่าเห็นงูตัวใหญ่สีขาว
งูตัวใหญ่สีขาวเนี่ยมันตีความได้ยังไง
จะเป็นแบบชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ผิวขาว

หรือจะ ตีเป็น อะพูดตรงๆตีเป็นลำเพลินเลยไหมคะ น้องเบ ลยังไง
ฝันถึงลำเพลิน บอกค่ะ เออ เรียกทุกคนชอบแบบ

ก็คือฝันว่าแบบมีงูตัวสีขาวใหญ่มากเลย
คือแบบนอนขวางทางอยู่

อาจจะเห็นพี่หนึ่งเป็นคนดูแลหนู

ผ้าห่มสีขาวก็ได้มันก็เลยเก็บไปฝัน อะเลขที่บ้าน

เลขไม่รู้จะออก เอาล่ะเมมไว้แล้ว นี่ สี่ศูนย์สี่ ค่ะ
เห็นน้องแบบนี้เนี่ยอายุยังน้อย

ของขลังติดตัวตลอดเวลา พลอยไปขอของน้องมาเลยใช่ไหม

อันนี้คือผ้าขาวม้าของคุณพ่อค่ะ

ไม่ใช่ค่ะคือพก พก ไว้แบบ ให้ให้น้องเบลเล่าให้ฟัง ว่าแต่ละอย่างมีอะไร
นี้ค่ะคือพกติดตัวไว้ตลอด
เพราะว่าเหมือนเราได้อยู่ใกล้คุณพ่อกับคุณแม่
เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่อยู่ต่างจังหวัด
นานทีหนูก็จะได้แบบขึ้นมาที่กรุงเทพอย่างนี้

อันนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่ศิลาค่ะ

อันนี้เป็น สุริยัน จันทรา ค่ะ ค่ะ ค่ะโชว์ โชว์หน่อยค่ะ
โอ้โห นี่ นี่มีหลายชิ้นนะยังมีอีกค่ะ

เป็นท่านเป็นหลวงปู่ที่หนูนับถืออยู่ที่จังหวัดกาลสิน
สาธุ อันนี้ดิฉันรู้สึกว่าต้องถืออย่างระมัดระวัง
อันนี้คือเป็นที่พระอาจารย์ที่ศรีสะเกดให้มาค่ะ
ก็คือเป็นพระพุทธรูปเป็นเนื้อว่านค่ะ

กัมพูชามีเรื่องราวอะไรที่ทำให้เรารู้สึกประหลาดใจ

ก็ส่วนมากหนูจะไม่ค่อยเป็นคนที่ได้พบเจอกับอะไรลี้ลับแบบนี้ค่ะ
ส่วนมากก็จะขอเรื่องการเดินทางการงานอะไรป

ถวาย เสียงเป็นยังไง บ้าง คะ เออ ใช่ ค่ะ ยังไง คะ ก็ คือเป็นงานอ่า
พิธีเจริญอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่ศิลานะคะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ตรงกับงานวันเกิดท่านพอดี
งานวันนั้นก็ประมาณลูกศิษย์ท่านไปประมาณสี่ถึงห้าพันคน
เยอะมากใช่ค่ะ ไหนมาแล้วก็ต้องอย่างนี้หน่อยนะคะ
โชว์แบบถวายเสียงหน่อยค่ะเออร้องยังไงเผื่อคน
ดูจะได้ปังพร้อมกันไปเลย
เอออะน้องปังมาก
จะเป็นแบบลำลำกรของภาคอีสานนะคะ

ลิ้นลีลาหาสมสวนมอนพอบรรเทาเดือดฮ้อน
คิงเจ้าให้เราหายเศร้าเอาใด
กุชชี่ไม่มาสวมนางกับพวมแอนกาย
ไปลงจากปอเช่
ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ เฮ้ยเสียงสดคือเพราะ มาก ตัวเล็ก

ก็ฝากแฟนคลับไทยรัฐทีวีทุกท่านเลยนะคะ
ฝากติดตามผลงานเพลงต่างของเบลด้วยนะคะ

ก็อัลบั้มอีหล่ามหัศจรรย์นะคะ

เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายเบรกนี้กันไป

พี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่เต้นตามได้แล้วเดี๋ยวช่วงนี้
พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าติดตามบันเทิงไทยรัฐกันต่อค่ะ ของฟ้าจัดสรรค่ะจัดมา
ติดตามบรรทางไทยรัฐกันต่อค่ะ